ทีนี้กลับไปที่ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ ประจำอยู่ที่วัดพระธรรมกายต่อเนื่องเลยนะคะ
เราไปดูบรรยากาศล่าสุดวันนี้กันหน่อยค่ะ
ติดตามจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
สดมาจากวัดพระธรรมกายค่ะเชิญคุณจริยาค่ะ
ในการแถลงข่าววันนี้นะคะพระประหลัดเสกสรรยังขอให้นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพิจารณาบทบาทของตัวเองค่ะ
โดยระบุนะคะว่าขณะนี้กลุ่มลูกศิษย์มีความกังวลจากคำให้สัมภาษณ์ที่ระบุว่า
หากพบพระธรรมชโยเมื่อใดนะคะสามารถดำเนินการให้ลาสิกขาได้ทันที
โดยเห็นว่าเรื่องนี้นะคะไม่ใช่เรื่องของฆราวาสค่ะ พระประหลัดเสกสรรอัต
พระลูกวัดพระธรรมกาย กล่าวถึงกรณีที่นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุ
หากพบพระธรรมชโยสามารถดำเนินการให้ลาสิกขาได้ทันทีว่า
การลาศิกขาเป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
อีกทั้งยังไม่มีการพิจารณาว่าพระธรรมชโยมีความผิดจริงหรือไม่
จากการที่ได้รับปัจจัยรวมถึงข้อหาการฟอกเงิน
ซึ่งวัดพระธรรมกายนะคะได้ชี้แจงแล้วแต่เหตุที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้น
เนื่องจากพระธรรมชโยอาพาธไม่สามารถเข้ารับทราบข้อกล่าวหาได้
และเจ้าหน้าที่นะคะไม่ยอมเข้าแจ้งข้อกล่าวหาภายในวัด
ปล่อยให้เลยขั้นตอนทางกฎหมาย
จึงขอให้นายออมสินพิจารณาบทบาทของตัวเอง

นอกเหนือจากที่มีความกังวลจากการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ อยู่แล้วค่ะ
อาตมาก็คงจะไม่ว่าอะไรท่านมาก
รุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาเพราะมั่นใจว่าไม่ได้ทำผิด
โดยยินดีหากไม่ได้รับการประกันตัว
แต่จะไม่ลาสิกขาอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งในการแถลงข่าวนะคะก็มีกลุ่มลูกศิษย์มาร่วมให้กำลังใจ
และยืนยันจะตามไปที่สภ.คลองหลวงด้วยค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวงเมื่อช่วงบ่าย
เกิดความวุ่นวายเล็กน้อยเนื่องจากพระประหลัดเสกสรรพร้อมลูกศิษย์
รวมตัวกันปิดล้อมรถน้ำที่จะเข้าไปเติมน้ำในห้องน้ำด้านหลังตลาด
นำรถน้ำเข้าไปจำนวนหนึ่งคันจากสองคันเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย
พร้อมทำบันทึกข้อมูลของคนขับรถไว้จึงทำให้เหตุการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ส่วนในช่วงค่ำนี้นะคะพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ยังคงร่วมกันสวดมนต์บูชามหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งเป็นการปฏิบัติศาสนกิจประจำวันที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงค่ะ
ค่ะสถานการณ์ในขณะนี้บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
รวมถึงบริเวณประตูห้าและถนนเรียบคลองแอนของวัดพระธรรมกาย
ก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายใดๆค่ะ
จริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ